ตำรวจตามรวบตัวเสียหายและลูกน้องคนสนิทที่ชื่อว่าในแจ็คได้แล้วนะครับ
หลังจากที่สารสระบุรีอนุมัติหมายจับทั้งคู่
ฐานร่วมกันฆ่าเซลล์สาวยัดเก่งทิ้งคลองชายนาฏป่าศักดิ์ไว้นานกว่าสามปีเพื่ออำพรางคดี

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งนำกำลังเข้าจับกลุ่มนายสันติจึงทองดีหรือเสียหาย
และนายนิวัฒน์เฉลิมวัฒน์หรือแจ็คสองผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์
เซลล์สาวขายปุ๋ยยัดศพในรถเก๋งทิ้งน้ำ
พื้นที่สพนโดนจังหวัดสระบุรีตำรวจนำหมายจับเข้าจับกุมที่โรงงานปุ๋ยอำเภอพระพุทธบาท
แล้วขึ้นรถไปที่กองกำกับการสืบสวนภูทรจังหวัดสระบุรีทันที
หลังสารออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย
โดยพิจารณาจากพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุ
และพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เก็บได้จากห้องพักของผู้ต้องหา
ของผู้ตายและภายในรถที่จมน้ำอยู่นานถึงสามปี
โดยยืนยันว่าพยานหลักฐานต่างตำรวจพบความเชื่อมโยง
ถึงตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน

ตัวเสี่ยไฮ้พบว่าเขากับนายแจ็ค
กลับมาจากทำธุระที่ชนบุรี
สอบถามเสียหายให้การว่าตนเองทราบดีอยู่แล้วว่าถูกออกหมายจับ
ทางนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนไม่มีพฤติการหลบหนี

เบื้องต้นเสียหายปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมเตรียมสู้คดี
ด้านแม่ของนางสาวกลิ่นเกษรรู้สึกโล่งใจ

ครอบครัวรู้อยู่เต็มอกว่าใครเป็นคนทำ

แต่ไม่มีพยานหลักฐานที่จะเอาผิด

ทั้งนี้ยอมรับว่ายังกังวลเรื่องอิทธิพล
จึงอยากให้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวเสีย

ใจนะแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานไง ค่ะ ว่าต่อไม่ได้ไปหาใครคืนนั้นก็ต่อบอกจะไปหา ใช่ใช่คือคือลูกเราหายไปตรงนั้นน่ะ

ตอนนั้นเขาบอกผมไม่ว่าหรอก
เพราะใครก็ต้องสงสัยผม
เพราะต่ออยู่กับผมเป็นคนสุดท้าย

พูดกับแม่ตอนนั้นเขาพูดอย่างนี้
สำหรับคดีนี้ตำรวจใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือน
รวบรวมพยานหลักฐานและผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งตรงกับแม่ของนางสาวกลิ่นเกษร

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน